กันต่อซะหน่อยนะฮะสำหรับคดีนี้นะครับ
สาวชงเหล้าดับปริศนาถูกทิ้งศพแล้วก็รถลงคลอง
เขาบอกอาจจะเป็นการฆ่าอำพราง
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าตำรวจก็สอบปากคำคนใกล้ชิด
โดยเฉพาะสามีของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ ใช่
คือเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ท่ามะกานะฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
เข้าตรวจสอบศพของนางสาวฟาริดาโสภาอายุ ยี่สิบแปด ปี
มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็รับจ้างชงเหล้านะครับ
สภาพศพลอยอืดในคลองชมประธานสายท่าสารบางปลา
หมู่หนึ่งตำบลดอนชะเอมอำเภอธามกานะครับ
ศพสวมเพียงยกทรงสีดำแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำ
ห่างจากศพห้าสิบเมตรนะฮะก็ฝั่งตรงข้ามคลองก็พบรถจักรยานยนต์ของเธอแหละฮะ
แต่ว่ามันมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยบนพื้นดินริมตลิ่งก็พบคราบเลือดแปดจุด
ดเป็นทางมีเส้นผมหนึ่งกระจุกอยู่บนพื้นดินข้างตลิ่งด้วยนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วมากกว่า๑วัน
ตำรวจสอบถามญาติในเบื้องต้นเพราะว่าผู้ตายเลิกกับแฟนได้ครึ่งเดือน
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุขี่รถตกคลอง
อาจถูกทำให้เสียชีวิตนะฮะ
เรื่องนี้กลายเป็นคดีใหญ่ก็ต้องคลี่คลายกันนะครับทางด้านของยายผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือยายพันธ์โพพิกขุก็เล่าให้ฟังบอกว่าเชื่อว่าหลานสาวถูกฆาตกรรมแน่นอนตัดประเด็นการฆ่าตัวตายหรือว่าอุบัติเหตุขี่รถตกน้ำไปได้เลย
สงสัยคนใกล้ตัวยายพูดไม่ได้อยากให้รอหลักฐานที่ชัดเจน
ยายบอกว่าหลานสาวเพิ่งกลับมาอยู่ด้วยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่คาดว่าเกิดเหตุ
หลานขี่รถจักรยานยนต์มาหายาย
บอกว่าจะไปทำงานชงเหล้าแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ
ตอนนี้เสื้อคลุมกับโทรศัพท์มือถือหายไป
เชื่อว่าน่าจะจมอยู่ในน้ำอันนี้ยายที่เล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนทางด้านสามีของผู้ตายคุณ
สามีผู้ตายก็คือนายนพดล
ทันทีที่เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
ห่มร้องไห้มีอาการโศกเศร้าร้องไห้จนตาแดง

ยืนยันว่าเขาและผู้ตายแต่งงานกันมากว่าสิบปี
ยังไม่ได้เลิกลากันตามข่าวแรกนะ
ที่บอกว่าเลิกกับแฟนได้ครึ่งเดือนยัง
แต่ภรรยามีปากเสียงกับแม่ของเขาอันนี้เขายอมรับ

ทีมข่าวได้ข้อความแชทของผู้ตายกับสะพ้ายอีกคน
คุยกันในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม

แชทผู้ตายบอกว่าจะไปเอาเงินกับคนชื่อโก้
มันมีคนชื่อโก้โผล่มาคนหนึ่ง
เรื่องนี้นะฮะสามีผู้ตายบอกว่าก็เพิ่งจะรู้ชื่อนี้เหมือนกัน
เพราะว่าลูกสาว เคยบอกว่ามีผู้ชาย มารับแม่
และก็ลูกสาวไปกินข้าว อาจจะเป็นคนนี้แหละผู้ชายที่ชื่อโก้นี่แหละ
เชื่อว่าปมเหตุการเสียชีวิตจะเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ตัวผมไม่เกี่ยวข้องผมเป็นสามีที่ยังไม่ได้เลิกลากัน
แม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างภรรยาผมกับแม่ของผม
แต่ประเด็นทั้งหมดเนี่ยพวกผมไม่ได้ทำ
คุณผู้ชมครอบครัวของฝั่งนายนพดลบอกแบบนี้
ขณะที่ตำรวจก็ต้องนำตัวนายนพดลไปตรวจร่างกายเก็บ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดนะฮะ
ซึ่งเจ้าตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
แล้วก็นักข่าวมีการถามแผลถลอกที่แขนขวาสองจุดด้วย
ว่าไปโดนอะไรมาใช่การต่อสู้กับภรรยาอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขามีพยานยืนยันว่าเขาทำงานอยู่กับพี่
ในช่วงวันเกิดเหตุและแผลเป็นแผลเก่า นะครับ อืม
ฟังเสียงเขาดูนะฮะ
คนน่าชื่อลูกผม ชื่อน่ะน่าคนชื่อไม่ไม่ ที่เปิดอู่รถ ไม่รู้ครับผมเพิ่งจะเห็นวันนี้แหละ ที่รู้จักเขาไหม หมายถึงว่า ลูกลูกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแม่เคยออกไปกับคนคนนี้ ใช่เรารู้
เอาลูกผมไปด้วยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าลูกผมก็บอกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับ เขาไปทำอะไรกันนะ คาดว่าปม
สาเหตุที่เกิดขึ้นนี้มาจากเรื่อง มือที่เรื่องเรื่องชู้สาวไหมพี่หรือเป็นเรื่องอะไร คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับ หรือไม่ก็

ได้อะไรอย่างนี้บ้าง อืมแต่ทางเรายืนยันว่าไม่มี
ไม่ได้มีการทำร้ายใคร มีครับผมมีพยานหมดวันที่เกิดเหตุ

อันนี้นายนพดลนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะ
ส่วนแม่ของนายนพดลนะฮะ
ที่มีข่าวว่าเคยทะเลาะกับลูกสะพ้าย

แม่นายนพดลก็ยอมรับว่าเธอก็มีปากเสียงกับลูกสะพ้ายจริง

เพราะลูกสะพ้ายไม่ยอมคืนเงินที่ยืมไปนะครับ
มีปากเสียงลงไม้ลงมืออยู่บ้าง
ก็เลยไล่ลูกสะพ้ายให้กลับไปอยู่ที่บ้านยายของเขานะครับ

เพราะว่าตอนนี้ลูกชายถูกจ้องมองว่าเป็นฆาตกร

ใช่ค่ะบอกว่าเห็นไปกินข้าวผู้ชายชื่ออะไรนะชื่อโก

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีอันหนึ่งที่มันน่าสงสัย
คือตอนแรกจู่นะนะก่อนจะเกิดเหตุเสียชีวิต
จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มาเป็นเหมือนกับรูปผู้ชายคนนึง

ก็เปลี่ยนไปเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นสลิปโอนเงิน
ที่ฝั่งผู้ตายเนี่ยโอนเงินให้กับทางโอนเงินให้กับทางสามีด้วยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปแกะรอยต่อนะว่า
มันคืออะไรแล้วใครเป็นคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ อืมเนี่ย
แต่แม่ของฝ่ายชายแม่ของนายนพดลบอกว่า
วันเกิดเหตุลูกชายมีพยาน
มีพยานว่าลูกชายทำงานอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ
ส่วนปัญหาเรื่องมือที่สามเนี่ยก็มีชาวบ้านเนี่ย
ลูกสะพ้ายไปกินข้าวกับผู้ชายคนหนึ่ง
ก็คาดว่าเป็นผู้ชายชื่อโก้นี่แหละ

ขณะที่วันนี้ยายน้าสาวแล้วก็น้องชายของผู้ตายนะครับ
มาช่วยทำความสะอาดสาราที่วัดตะคร้ำเอน

โดยร่างของคนตายจะมาถึงวัดช่วงบ่ายสามโมงเย็นวันนี้
แล้วก็จะตั้งศพเป็นเวลาสามคืนครับ

ว่าหลานถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอนนะครับ
ตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
ด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

พร้อมสั่งการให้ลงพื้นที่สอบสวนแล้วก็สืบสวนพร้อมกัน
ส่วนผู้ต้องสงสัยยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ก็ต้องรอให้ชุดสืบสวนดำเนินการให้เรียบร้อย
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินการปิดจ๊อบปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ